มีเจ็ดข้อสังเกตมีอะไรบ้างมาฟังกันในเช้านี้ต้องรู้
แต่มาเรื่องนี้ก่อนเลยครับเป็นนโยบายเปิดสถานบันเทิงถึงตีสี่ในพื้นที่นำร่องด้านการท่องเที่ยวสี่จังหวัด
เริ่มกลางเดือนหน้าก็คือเดือนธันวาคม
เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยว

แต่ไม่ได้ขยายเวลาการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะ
คือจากเที่ยงคืนเป็นตีสี่เนี่ยไม่ใช่
เวลาที่ขยายมาให้นักเที่ยวนั่งคุยกัน

และขายสินค้าและบริการที่ไม่ใช่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้มากขึ้นต่างหาก
ซึ่งผู้ประกอบการสถานบันเทิงก็บอกถึงแนวคิดนี้ว่า

มันทำให้นักเที่ยวต้องสั่งแอลกอฮอลตุนไว้ก่อนเที่ยงคืน
จะได้ดื่มยาวไปจนถึงตีสี่
ซึ่งเรื่องนี้ผู้ประกอบการเขาคิดว่าเป็นเรื่องผิดวิสัยของนักเที่ยว
สุดท้ายผู้ประกอบการก็ไม่คุ้มที่จะเปิดถึงตีสี่อยู่ดีครับ
คุณผู้ชมเรื่องนี้เดี๋ยวต้องดูรายละเอียดของประกาศอีกครั้ง
ว่าจะเป็นตามที่รองนายกอนุทินกล่าวถึงหรือเปล่านะครับ
เห็นชอบให้กระทรวงแรงงานเร่งรัดศึกษาความเหมาะสมการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ
และสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนศึกษาการขึ้นเงินเดือนข้าราชการเจ้าหน้าที่รัฐ
จะมีการหารือกันกับสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนสำนักงบประมาณ
และสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสช.ภายในสัปดาห์นี้
หากใช้งบปี หกเจ็ด ก็ทำได้เลยครับ
แต่ถ้าหากใช้งบปี หกแปด จะมีการนำเสนอครม.ในเดือนมกราคมปีหน้านะครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนกันครับ โดยโฆษกกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเตือนว่า
กรณีมีผู้เสียหายที่ถูกรางวัลจากการซื้อลอตเตอรี่ผ่านเพจเฟซบุ๊กแต่ขึ้นเงินไม่ได้
เพราะว่าเพจนั้นเป็นเพจปลอมของมิจฉาชีพแล้วก็อ้างผู้ให้บริการลอตเตอรี่ว่าเป็น เป็นผู้ให้บริการที่มีชื่อเสียง
มี เจ็ด แนวทางครับให้พิจารณาก่อนจะซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์ก็คือ หนึ่ง หลีกเลี่ยงการซื้อสินค้าที่ไม่มีหน้าร้าน
คือเพจที่คุณไปสั่งซื้อเนี่ยควรจะเป็นเพจที่มีผู้ติดตามเยอะแล้วก็สร้างมานานแล้ว
คือให้ตรวจสอบความโปร่งใสของเพจ และ สี่ ก่อนจะโอนค่าสินค้าให้ตรวจสอบชื่อบัญชีและเลขบัญชีก่อน
คือไม่ควรมีการโอนเงินเพิ่มเติมใดๆ หก คือให้กดรายงานถ้าพบว่าเพจนั้นเป็นเพจปลอม
และเจ็ดครับให้ติดตามข่าวสารจากราชการอยู่เสมอนะครับ